การคว้าแชมป์ฟุตบอลอาเซียนคัพ สองพันสิบสี่ นั้นนับเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ
ที่ทำให้กีฬาฟุตบอลในประเทศไทยกลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งครับ
วินาทีที่ทีมชาติไทยเกือบจะเพลี่ยงพล้ำให้กับทีมชาติมาเลเซียในรอบชิงชนะเลิศ
ในตอนนั้นนะครับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช
ได้ทอดพระเนตรการแข่งขัน แล้วก็มีรับสั่งให้ราชเลขาธิการโทรศัพท์
ไปให้กำลังใจแก่นักกีฬาถึงขอบสนาม
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
รอบชิงชนะเลิศของฟุตบอลอาเซียนคัพ สองพัน
ณ สนามบูกิจจาริวประเทศมาเลเซีย
นับเป็นการแข่งขันที่แฟนฟุตบอลชาวไทยไม่อาจลืม
สถานการณ์ในวันนั้นทีมชาติไทยตุนสกอร์จากการแข่งขันนัดแรก
ที่ราชมังคลากีฬาสถานเหนือมาเลเซียมาก่อน สองประตูต่อศูนย์
หากแต่สถานการณ์นัดที่สองที่มาเลเซียกลับแตกต่างออกไป
เมื่อทัพช้างศึกโดนมาเลเซียพลิกแซงนำในเกม สาม ประตูต่อศูนย์
ในนาทีที่ ห้าสิบสอง ก่อนที่สุดท้ายทัพช้างศึกจะยิงคืน สอง ประตู
จากผลงานของชาลิวชะปุยและชนาทิพย์สงกระสิน
ทำให้ทีมไทยกลับมาคว้าแชมป์ในที่สุด
อย่างไรก็ตามในวินาทีที่สถานการณ์ของทัพช้างศึกใกล้หมดหวัง
มีกำลังใจที่สำคัญที่สุด
กำลังใจจากศูนย์รวมจิตใจของปวงชนชาวไทยที่ส่งมาให้ทัพช้างศึกชุดนี้
กำลังใจที่เปี่ยมล้นอันเนื่องมาจากพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

ขณะที่พระองค์ท่านประทับอยู่ณโรงพยาบาลสิริราช
ได้ส่งข้อความข้ามประเทศมาถึงทีมงานทุกชีวิต
พระองค์ทรงรับสั่งราชเลขาให้โทรศัพท์ข้ามประเทศ
ถึงเกษมจริยวัตรวงศ์ผู้จัดการทีมในขณะนั้น

เราดูอยู่และให้กำลังใจนักกีฬาทุกคน
คำแรกที่ทางท่านราชเลขาบอกทำไมไม่รับสาย
ผมบอกขออภัยนะครับเพราะว่าผมตอนนี้แบบกำลังแบบอยู่ในภาวะที่แบบตื่นเต้นมากเลยครับ
ไม่ได้ยินไม่ได้อะไรเลยเขาบอก นี่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทรงทอดพระเนตรนะ
แล้วก็ ฝาก บอกให้ทุกคนเนี่ยบอกให้มีกำลังใจ เอ่อเราดูอยู่นะ
แล้วก็ให้อย่าท้ออะไรทำนองพูดทำนองนั้นลักษณะนั้นนะครับ
ผมก็ขนลุกเลยบอกโอ้โหนี่ในหลวงห่วงใยเราถึงสนามเลยนะเนี่ย
คนลุกเลยนะครับว่าพอพูดปั๊บเนี่ย เสียงเฮเลย
เราได้ประตูจากลูกฟรีคิก แล้วก็ซับปุยยิงซ้ำเข้าไปนะครับ
ผมก็เลยบอกไปในโทรศัพท์ว่ายิงแล้วครับยิงแล้วครับยิงแล้วครับ
แล้วการติดต่อก็ขาดไปนะครับและอีกสักพักหนึ่งเนี่ยก่อนจะหมดเวลา

จริงๆแล้วเนี่ยในความเป็นจริงก็คือเรายังไม่แพ้นะ
แต่สถานการณ์บีบบังคับ เพราะเราเล่น ท่ามกลางคนเป็นแสน
พอเราได้กำลังใจจาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวปุ๊บเนี่ย
แต่พอเราลงไปปุ๊บเนี่ย ก็โดนไปอีกลูกนึงนะก็โดนยิงไปอีกนะครับ
แต่เราก็เชื่อว่าน่าจะกลับมาได้ทุกคนก็ยังไม่ท้อไม่หมดกำลังใจ
นั่นคือเหตุการณ์ที่ประทับใจ เพราะ เรามี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ที่ให้กำลังใจกับพวกเรามาตลอด
ไม่น่าเชื่อว่าทันทีที่เกษมจริยวัฒน์วงศ์ได้รับรับสั่ง ทีมไทยก็พลิกสถานการณ์กลับมาเอาชนะคู่แข่งได้ ไม่ว่าจะเป็นเพียงเหตุบังเอิญหรือไม่ แต่ทีมงานทุกชีวิตต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีแก่ทีมฟุตบอลทีมชาติไทย
พอเรามาเป็นโค้ชปุ๊บเนี่ยเราก็พยายาม ทำงานของเรา ให้ให้มากยิ่งขึ้น แน่นอนการเป็นโค้ชเนี่ยมันก็งานก็จะเยอะขึ้นเยอะกว่าเป็นผู้เล่นผู้เล่นก็มีหน้าที่แค่กินนอนซ้อมเตรียมร่างกายให้ดีใช่ไหมอาบน้ำเสร็จก็พักผ่อนสบายๆแล้วแต่งานโค้ชมันไม่มีที่สิ้นสุดฉะนั้นมันก็จะยากมากขึ้นเพราะอะไรเพราะเราคิดว่า เราเหมือน
ที่จริงแล้วเนี่ยนักฟุตบอลก็อยากจะมีโอกาสได้เข้าเฝ้าพระองค์นะครับแต่ว่าเนื่องจากความไม่สะดวกอะไรต่างๆนะครับ
ก็ไปไป ถวายพระพรที่ที่ โรงพยาบาลนะครับ
ก็ทุกคนก็ยังจำเหตุการณ์นี้ไว้

คงจะเล่ากันต่อไปเรื่อยถึงลูกถึงหลานนะครับ
ว่าเนี่ยสิ่งที่ได้รับพระบารมีพระเมตตาจากพระองค์เนี่ยเขา
พวกเขาก็ได้ได้ประจักษ์ด้วยตนเองนะครับ
ความสำเร็จที่เกิดขึ้นของทีมชุดอาเซียนครับ

หากปราศจากกำลังใจที่สำคัญ
ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้น
พระองค์ท่านส่งให้กำลังใจนักฟุตบอลทีมชาติไทยในครั้งนี้